ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะ
มอเตอร์ไซค์ของสามีภรรยา
ขับกลับมาจากซื้อของที่ตลาดค่ะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงนะคะ

หลังจากนั้นก็เร่งเครื่องหลบหนีไปค่ะ

รถมอเตอร์ไซค์สองคันนะคะ

ขับขี่ไล่กันมาแบบนี้ค่ะ

เฉียวชนด้านท้ายของคันหน้า
จนล้มถลายไปกับพื้นถนน
คนขับบาดเจ็บข้าวของกระจัดกระจาย

อยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์แล้วบอกว่า
ผู้เสียหายถูกมอเตอร์ไซค์เฉียวชนได้รับบาดเจ็บ

เพื่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด

เพราะว่ากล้องนี้เราเห็นเหตุการณ์ก็จริงนะคะ

เขาก็เลยไม่สามารถไปแจ้งตำรวจได้

เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ปีที่แล้วตอนช่วงประมาณสองทุ่มสี่สิบนาที

ปากซอยทวีวัฒนากาญจนาพิเศษสิบห้าค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณที

แล้วก็ตรงช่วงถึงก่อน
แล้วทางสมาคมเข้าทางชาวสมาคมชาวปากใต้

แล้วแซงหน้ารถเขากับรถภรรยาไป

เข้าถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษจะไปพุทธมนตรสายสาม
รถของคู่กรณีที่ตามรั้งท้ายก็แซงปาดหน้ารถของภรรยา
ขึ้นมาตีคู่กับรถของเขาแล้วก็เบียดพุ่งชนใส่รถเขา
ตรงปากซอยทวีวัฒนากาญจนาพิเศษแล้วก็ มุ่งหน้าหนีไปทางพุทธมณฑลสายสามค่ะ
เขาเองเนี่ยเสียหลักล้มถลายไปกับถนนไปชนกับฟุตบาทบาดเจ็บนะคะ
ก็มีแผลถลอกตามตัวค่ะยืนยันบอกไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่อง
แล้วไม่ได้ยั่วยุใครด้วยก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอสารแดง
แต่ตำรวจบอกแจ้งความไม่ได้เพราะไม่ทราบเลขทะเบียนของรถคู่กรณี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวิงวอนค่ะ
ถ้ารับชมข่าวนี้แล้วมันเป็นอุบัติเหตุ

แล้วก็มาสู้คู่ผมอยู่ทางซ้าย

หรือด้วยกับความโมโหอะไรก็แล้ว
แต่เพียงสั้นๆเนี่ยมันก่อให้เกิด
ความเสียหายในระยะยาวกับผู้อื่นนะครับ

พอเกิดเหตุก็ไปที่สอนอสารแดง
ไปพูดคุยกับร้อยเวรเจ้าของคดี
แล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปมอบให้เพิ่มเติมค่ะแต่เขาก็ยัง
คือพยายามจะดูว่ารถหมายเลขทะเบียนอะไร
เพื่อที่จะติดตามคู่กรณีมารับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ